ว่าที่สนามบินเชียงใหม่มีปัญหา
ต้องบอกว่าคือเมื่อวานมีเครื่องบินมาจากจีนครับ
จะต้องการไปลงที่เชียงใหม่ลงไม่ได้
ต้องบินไปลงที่สุวรรณภูมิแทน
เป็นการออกมายอมรับของฝ่ายประชาสัมพันธ์ของท่ากาศยานจังหวัดเชียงใหม่
ก็ยอมรับว่าปัญหาหมอกควันที่ปกคลุมเชียงใหม่อยู่เนี่ย
มันส่งผลให้สายการบินสปริงแอร์เที่ยวบินที่ เก้า สี่ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เส้นทางเซี่ยงไฮ้เชียงใหม่เนี่ย

แต่ว่าลงไม่ได้ต้องบินนู่นแหละครับ
มากรุงเทพไปลงที่สุวรรณภูมิแทน

แล้วก็มีเที่ยวบินอื่นก็มีการล่าช้าบ้างเล็กน้อยนะฮะ
สำหรับปัญหาหมอกควันที่ผ่านมาเนี่ย

มีปัญหาอยู่สักประมาณสี่ถึงห้าเที่ยวบินของเชียงใหม่นะครับ
ทั้งของสายการบินสปริงแอร์ด้วย

คือเชียงบรายมันอาจจะไม่ได้หนาเท่าเชียงใหม่
แต่เชียงใหม่ผลกระทบเยอะเหมือนกัน
เป็นผู้ช่วยโฆษกสำนักงานเป็น
ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า

เป็นห่วงประชาชนนะครับในพื้นที่ภาคเหนือ
หลังได้รับรายงานว่ามีปริมาณค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐานที่ระดับสูง
โดยเฉพาะที่เชียงใหม่ก็มีค่ามลภาวะในอากาศอันดับที่หนึ่งของโลกติดต่อกันหลายวันเหมือนกัน
ก็เลยสั่งการให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กระทรวงมหาดไทยรวมทั้งจังหวัดอื่นที่วิกฤตเหมือนกันเนี่ยไปหาแนวทางร่วมกันในการแก้ปัญหา
สาเหตุสำคัญในพื้นที่ภาคเหนือมาจากอะไรล่ะแน่นอนเผาป่า เผาป่าเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี
มีคนเจ็บจากการเข้าไปร่วมดับไฟแล้วเหมือนกันนะคุณผู้ชม

เป็นคนขับเนี่ยรถอะไรล่ะรถกระเป๋าใช่ไหม
ตุ๊กตุ๊กเป็นคนขับสามล้อเครื่องที่เชียงบราย
คนหนึ่งเขาบอกว่าตั้งแต่เกิดปัญหาหมอกควันเนี่ย
กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้

เวลานั่งไปลมก็ตีเข้าหน้า

คือถ้าเกิดว่าอากาศดีคนก็อยากนั่งตุ๊ก

ในเบื้องต้นใจดีกว่าผู้ว่าด้วย
เอาไปฟังเสียงคนขับตุ๊กกันหน่อย

เพราะว่านักท่องเที่ยวก็หายไป
แล้วก็บางครั้งเราขี่ก็ แสบตาแสบหูดัง

เช่นเดียวกันกับพ่อค้าพื้นเมือง
คนนี้เขาเป็นพ่อค้าขายผ้าเนี่ยครับ

มันก็ย่ำแย่กว่านี้นะครับช่วยเร่งแก้ไขกันหน่อย
การเดือน กุมภาหรือปลายเดือนกุมภาก็นักท่องเที่ยวก็ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ
น่าห่วงเหมือนกันตอนนี้เดือนมีนาแล้วก็วิกฤตอยู่เหมือนเดิม
แต่ทุกคนก็ช่วยกันพยายามทำอยู่ครับ แต่เราห่วงอยู่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าก็
ปีใหม่ของเชียงใหม่สงกรานต์ก็มาแล้วสมมติว่าเรา
หมอกควันนี่มันให้จัดการได้ก่อนนี้ก็ดีให้ว่านักท่องเที่ยวมาแล้วก็ให้เขาไปชื่นใจทีนี้แล้วก็มันมีอะไรแบบนั้นนะครับ
เป็นพ่อค้าที่พูดไทยชัดมากแต่หน้าแขกมากนะฮะ
ทีนี้ทางด้านของประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับนางวิภาวันวรวุฒิพงศ์นะฮะ
ก็บอกว่าวิกฤตหมอกในครั้งนี้ก็มีผลกระทบต่อรายได้และก็สุขภาพของประชาชนชาวเชียงใหม่
แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวด้วยนะครับจนถึงตอนนี้มูลค่าความเสียหายคิดออกมาเนี่ย
ราวหมื่นล้านบาทแล้วนะแล้วคิดดูถ้าปัญหานี้มันต่อเนื่องไปถึงสงกราน
โอ้โหมูลค่ามันมหาศาลมากกว่านี้แน่นอน คือนอกจากจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว
ส่งผลด้านการท่องเที่ยวด้วยนะ ใช่ค่ะ